จัดงานเทศกาลดอกไม้ขึ้นมาชื่อว่างานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติครับ
ต้นไม้เยอะแยะมากมายไปหมดเลย อันนี้คือสวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างนะครับ เขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่ฮะไม่ใช่
ประเทศนะครับ นี่คือแต่งเป็นคอสเพล
ความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์ที่จัดแสดงมากกว่าหนึ่งแสนต้นนะครับ
ในงานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
โดยแนวคิดปีนี้ก็คือปราสาทแห่งดอกไม้ก็เลยมีปราสาทอยู่หนึ่งหลังนะครับ
โดยในงานเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสดอกไม้ที่สวยงาม
นำไปตกแต่งประดับประดากว่าสิบห้าส่วนด้วยกัน
มีทั้งซุ้มทางเข้าปราสาทปราสาทดอกไม้ ลานบ้านดอกไม้สวนแนวตั้งลานน้ำผู้
ฮักณขอนแก่นโลกใต้ทะเลสวนกล้วยไม้สวนสัตว์ไม้ดัด
เกาะดอกไม้บ้านไม้ดอกเมืองหนาวซุ้มไม้ประดับ
เนินนกยูงรำแพนสวนยักษ์ใหญ่แล้วก็สวนไดโนเสาร์นะครับ
คือดูมุมสูงแล้วสวยมากมันดูกว้างดูสีเขียว
แล้วก็มีสีสันของดอกไม้เต็มไปหมด
อันนี้พิธีเปิดงานก็เอาคนขี่ม้าไปวางเอาไว้แบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมก็สามารถไปเดินดูได้ถ่ายรูปกันได้อย่างสวยงาม
หามุมเก๋เซลฟี่เนี่ยเปิดเอ๊ะมันเหมือนประสาทในสวนสนุกต่างประเทศเหมือนกันนะ
สำหรับใครที่อยากไปชมก็เตรียมตัวกันได้เดินทางไปเลยนะฮะ
เขาก็จัดไปถึงสามมกราคมปีหน้านะครับ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งจังหวัดและการพาไปเที่ยวกันยาว
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวานมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาชวนเราไปเที่ยว
อ่าทุ่งบัว แดง นี่ทุ่งบัวแดงวันนี้เราพาไปเลย
ค่ะ ไปพายเรือลงชมทุ่งบัวแดงที่บึงละหารลูกนกครับ
ที่บ้านดอนเปล้านะฮะตำบลบ้านเหลี่ยมอำเภอบ้านเหลี่ยมนะฮะ
บึงน้ำขนาดใหญ่เนื้อที่กว่า สามพันหกร้อย ไร่
ก็มีทุ่งดอกบัวแดงกำลังออกดอกชูช่อสีชมพูแดงบานสะพรั่งเลย
นะนักท่องเที่ยวก็สามารถพายเรือเข้าไปชมกันได้นะครับ ที่บึงละหารลูกนกเนี่ยนะฮะ
เป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลย
มีนกน้ำนานาชนิดอาศัยอยู่นะฮะทั้งนกประจำถิ่นแล้วก็นกอพยพในช่วงของฤดูหนาว
ก็จะบินมาจากต่างประเทศ ที่นี่ก็จะเป็นจุดส่องนกอีกที่หนึ่งที่น่าไปส่องเหมือนกันนะครับ
ใครที่สนใจจะล่องเรือชมทะเลบัวแดงสามารถติดต่อได้เลยนะฮะเป็นเรือพายของชาวบ้าน
ลำละสองร้อยบาทเองนะฮะนั่งได้ลำละสองคนก็เป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ตามนโยบายหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
นะฮะ สวยงามทีเดียว อ้าว ยังไม่หมดไปต่อที่จังหวัดพิษณุโลก
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
นี่เขาเป็นดอกเหลืองเชียงบรายคุณผู้ชมดูสิ โอ้โห โอ้ยสวยมาก
กำลังออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งอย่างงดงามทั่วมหาวิทยาลัย อยากไปถ่ายรูปเลย
มันเหมือนต่างประเทศเหมือนกัน ก็กลายเป็นจุดที่คนเขาก็เข้าไปถ่ายรูปกันที่นี่นะ ใช่ค่ะ
น้องๆนักศึกษาก็ไปโพสต์ภาพกันแบบนี้ ดอกเหลืองเชียงรายเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบ
ขนาดกลางสูง ห้าถึงแปด เมตรครับเป็นไม้กลางถิ่นอ่าขอไปครับ
เป็นไม้กลางแจ้งมีถิ่นกำเนิดจากบราซิลอยู่ในตระกูลตะเบบูย่านะฮะ
มีลักษณะดอกคล้ายกับดอกเหลืองปรีดียธรแต่ว่าดอกเหลืองเชียงรายจะมีดอกเป็นกระจุกที่ไม่หนาแน่นเท่ากับดอกเหลืองปรีดียธรครับ
ออกดอกช่วงปลายธันวาไปถึงเมษายนช่วงนี้เลย
คุณผู้ชมก็ไปได้จนถึงเมษายนปีหน้ามันก็จะเหลืองต้อนรับกันแบบนี้นะครับ